เช้าวันนี้วิเคราะห์ภาพรวมการลงทุนพร้อมกันครับ

ทรัพย์ และคุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชค ผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุนจาก
หลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ เชิญครับ สวัสดีครับคุณคิงและท่านผู้ชมนะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสาร
สัปดาห์ที่แล้วหากใครติดตามในเรื่องของแถลงการนะครับของท่านท่านนายกรัฐมนตรี
แล้วก็รองนายกรัฐมนตรีสมคิดนะครับก็จะเรื่องเศรษฐกิจก็คงจะหนีไม่พ้น
ที่จัดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็มีหลายเรื่องหลายหัวข้อที่น่าสนใจ
นะครับที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนและเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจ
ที่จะทำให้บ้านเมืองเราพัฒนามากขึ้น
อันแรกพี่นิดนะครับก็คือซึ่งเราก็คงจะได้ยินมาต่อเนื่อง
จะทำให้ผู้ประกอบการนะครับไม่ว่าจะเป็นขนาดกลางขนาดเล็ก
หรือแม้กระทั่งขนาดใหญ่นะครับได้มีการใช้เทคโนโลยี
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแอปพลิเคชันนะครับถ้ารายกลางรายเล็ก
เคลื่อนไหวตอบรับกับการบริโภคผู้บริโภคในยุคสมัยใหม่อย่างนี้
พี่นิดมองเป็นยังไงบ้างครับ ตรงนี้เนี่ยมีความยากง่ายอย่างไร
ก็จริงๆมันเป็นสิ่งที่โลกกำลังเปลี่ยนนะ
เพราะว่าถ้าเราสังเกตเนี่ยในส่วนของการค้าการขาย
พฤติกรรมของผู้บริโภคตอนนี้เนี่ย เปลี่ยนไปเยอะ ครับ
เดี๋ยวนี้เนี่ยกลายเป็น ดูโทรศัพท์เยอะ
ใช่โอ้โหจ้องอย่าง เดียวเลย ดู โทรทัศน์น้อย

นะครับกลายเป็นสมาร์ทโฟนเนี่ยหรือโทรศัพท์ปัจจุบัน
กลายจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเลย

จะซื้อสินค้ายังซื้อในนี้เลย
แสดงว่าถ้าสมมุติ เราจะสร้างธุรกิจใหม่
นะครับนั่นหมายความว่าเราต้องผู้ประกอบการเนี่ยนะครับก็ต้องปรับตัวเอง

มันเปลี่ยนไปแล้วแตกต่างจาก สามสิบ ปีที่แล้ว
ใช่แต่ก่อนนี้เราจะคุ้นเคยกับเขาเรียกว่าอนาล็อก
ใช่ เดี๋ยวนี้ก็ต้องเป็นดิจิทัลมากขึ้น

และอีกส่วนหนึ่งซึ่งมีการคาดหวังว่าจะมีการลงทุนต่อเนื่องและเพิ่มเติม
ซึ่งก็มีการลงทุนไปแล้วก็คือในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ทางลาง ทางถนนทางน้ำทางอากาศนะครับ
ซึ่งจะทำให้การค้าขายปัจจุบันนะพี่นิด
เดิมเนี่ยถ้าใครคิดว่าจะขายของแค่ในประเทศไทยเนี่ยก็
ผู้บริโภคก็เท่าไหร่จำกัดอยู่ หกสิบ ล้านกว่าคน ใช่
แต่ว่าถ้าขยายเป็นภูมิภาคเป็น region เนี่ยนะฮะสองสามร้อยสองสามร้อย

อันนี้การลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเราตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นยังไงฮะอยู่ในระดับไหนล่ะ
ก็ตอนนี้เนี่ยเราจะพบว่าในแง่ของตัวทางรางคู่ รถไฟเนี่ย ก็เป็นเรื่องสำคัญนะ ครับครับ
เพราะว่าถ้าสมมุติว่าจะขนส่งไง โอ้โหระบบโลจิสติกมันถือเป็นต้นทุนขนส่งอะ

แล้วเราเนี่ยยังมีต้นทุนการขนส่งที่ค่อนข้างสูงนะ นี่ยังโชคดีนะ ครับ
ว่าราคาน้ำมันเนี่ย ลงมานะ เพราะว่าถ้าเราจำกันได้ตอนที่ราคาน้ำมันเนี่ยโอ้โหขึ้นไปร้อยเหรียญนะ อ๋อลงมาแล้ว ครับ
เป็นไงโอ้โหช่วงนั้นค่าขนส่ง นี่ ตอนนั้นนี่ค่า ขนส่งนี่ของบริษัทคนไทยเนี่ย ซัดเข้าไปนี่ประมาณหนึ่งในสี่นะ ครับ โอ้โห

ซึ่งมันสูงมากถ้าเทียบกับหลายประเทศ
อีกแบบหนึ่งอีกส่วนหนึ่งที่เราควรจะต้องคำนึงถึง
เราบอกว่าณวันนี้เนี่ยเราพยายามสร้างโครงสร้างพื้นฐาน ใช่ไหม อืม
เราพยายามที่จะสร้างระบบเรียกว่าสื่อสาร พวกอินเทอร์เน็ต พวกอะไรก็ตามนะครับ
โอ้เดี๋ยวจะให้แบบทั่วถึงทั้งในปริมณฑลไปทั่วเลย
ใช่ทุกตำบล ทุกตำบลเลย
แต่เราจะต้องต่อสู้กับการเสริมสร้างความรู้
เพราะว่ากลายเป็นอินเทอร์เน็ตเนี่ยไปทุกตำบลก็จริงนะ
แต่กลายเป็นส่วนใหญ่เอาไปเล่นเกมอะ ใช่นี่เป็นเรื่องสำคัญนะ
ไม่ได้เอาไปได้ว่าพัฒนาความรู้ความสามารถ
ใช่ว่าอย่างเกษตรกรเนี่ยเขาจะใช้ประโยชน์ข่าวสารข้อมูล
จากตรงนี้อย่างไร ใช่ไหมนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญนะ อืม
คือว่าโครงสร้างไปถึงแล้วแต่ ไม่มีใครไปบอกว่า ใช่
วิธีใช้ที่ทำให้เกิดประโยชน์เป็นอย่างไร
ทำอย่างไร ทำอย่างไร ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ก็สำคัญ
อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือโครงสร้าง ประชากรของประเทศไทยนะ ครับ
อย่างอินโดนีเซียพม่าเวียดนาม
พวกนี้เนี่ยนอกเหนือจากประชากรเยอะแล้วเนี่ย
ยังเป็นเรียกว่าวัยทำงานวัยบริโภค
วัยรุ่นหนุ่มสาวมีความคือทำงานแรงยังเยอะบริโภคได้มากใช่ใช่
ใช่ ต่างจากบ้านเรานะ ซึ่งต่างจากบ้านเรานะ
บ้านเราตอนนี้เนี่ยทำงานเยอะมาแล้ว บริโภคน้อยลง
แก่ตัว แก่ตัวนะครับนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะที่สำคัญ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาคนเราแต่งงานกันเนี่ย
สมัยก่อนเนี่ยหนึ่งครอบครัวเนี่ยมีลูกหลานเนี่ย เยอะนะ อืม
ใช่โอ้โหแต่ก่อนนี่สามสี่ห้าคนลูกหลานนะฮะ
เดี๋ยวนี้กลายเป็นหนึ่งครอบครัวเนี่ยมีแค่คนเดียว

บางครอบครัวเนี่ยเด็กรุ่นใหม่นะ

บางครอบครัวแต่งงานแล้ว ไม่ได้ประสงค์จะมีลูกหลานนะ

อยู่กันเป็นเป็นคนรักแค่นั้นเอง
โอ้โหเพราะงั้นเนี่ยแต่ก่อนเขาบอกว่าอย่างน้อยนี่สองคน

แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะน้อยลงไปพอสมควร
ซึ่งก็ทำให้การบริโภคการขับเคลื่อนในบ้านเรารู้สึกว่าเบาลงไปหน่อย
ใช่นะครับแล้วมันจะเป็นการต่อยอดที่ยากลำบากไง ครับ
เพราะว่าแต่เดิมเนี่ยโอ้โหเราบอกว่าเราเป็นคนที่เป็นเป็นเศรษฐกิจเกษตรกรรม
นะตอนนี้เราจะบอกโอ้โหเราจะเป็น สี่จุดศูนย์ นะ
ฉะนั้นเนี่ยการปรับตัวเองเนี่ยมันเยอะมากนะ

อันนี้พูดถึงเรื่องเศรษฐกิจพี่นิด นี่ไปไปมาๆปีนี้ สองห้าหกศูนย์ นะครับ ครับ
ก็นี่ก็เท่ากับยี่สิบปีแล้วนะ

ที่เราผ่านวิกฤตต้มยำกุ้ง
โอ้โหเร็วมากนะ
เร็วมากเลยยี่สิบปีพี่นิดทันไหม
ทันทันผมชอบกินต้มยำกุ้ง
โอ้โห ปีนั้นซดไปกี่หม้อ
โอ้โหสดไปหลายเลยครับ
หลายคนบอกอาจจะไม่ทันพี่นิด
อยากจะให้กลับมาทบทวนนิดนึงเอ๊ะสองห้าสี่ศูนย์

แล้วตอนนี้ปัจจุบันเราเนี่ยได้เรียนรู้อะไรจากตรงนั้นไปบ้างครับผม
ว่ามันเป็นโลกของตอนนั้นเนี่ย
เราเรียกว่ากำลังจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง อืม
เพราะว่าแต่เดิมเนี่ยเราค้าขาย
เศรษฐกิจของประเทศไทยเราขับเคลื่อนด้วยสังคมเกษตรกรรม ครับ
ตอนหลังเนี่ยเราก็รู้สึกว่ารัฐบาลเนี่ย มองว่าการที่จะเติบโตอะอืม
ทำสร้างรายได้ต่อประชากรให้มันสูงขึ้น
เนี่ยเราอยู่กันลักษณะเกษตรกรรมไม่พอ

ต้องเป็นอุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งเราเนี่ยก็คิด เหมือนไต้หวัน อืม
คิดเหมือนเกาหลีใต้ คิดเหมือนเม็กซิโก อ่า
คิดเหมือนบราซิล เรามีความคล้ายกันมาก

คือถ้าเราสังเกตเนี่ยไต้หวันกับเกาหลีใต้เนี่ย ครับ
เขาเริ่มต้นด้วยการที่รับจ้างผลิต

แต่เขามีการคิดและพัฒนาสินค้าเราสร้างแบรนด์ของตัวเอง ครับ
เขาก็เลยก้าวข้ามแบบประเทศแบบกำลังพัฒนาไปสู่ประเทศที่พัฒนาแล้ว

ฉะนั้นแสดงว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเขาสามารถจะพัฒนาตัวเอง
จากการที่เป็นคนที่รับออเดอร์อย่างเดียว

ตอนนี้เนี่ยเขามีสินค้ามีแบรนด์ของตัวเอง อืม
หลายคนเนี่ยอาจจะบอกว่าโอ้โหไปทำอย่างนั้นทำไมเปลืองเงิน

แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเรามองต่อไปเรื่อยเนี่ย
ถ้าเราเป็นแค่คนรับจ้างเนี่ยนะครับ
เวลาประเทศอื่นเนี่ยเขา ตัดราคาเราอืม

อันนี้ก็เป็นในเรื่องของการลงทุนนะครับ

ซึ่งเชื่อว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยภาครัฐก็เองจะปูไปทางนี้มากขึ้น

ให้ผู้ประกอบการเองเนี่ยนะครับมีการในเรื่องของทั้งการลงทุน
แล้วก็สามารถตอบสนองการตลาดที่มีการเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรนะครับ
วันนี้ก็กลับไปทางคุณคิงครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ นั่นคือมุมมองคำแนะนำครับเปรียบเทียบให้เห็นนะครับ
ย้อนกลับไปว่าจุดเปลี่ยนที่สำคัญของประเทศนั้นทั้งในบ้านเราแล้วก็ภูมิภาคอยู่ที่ตรงไหน
และคำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับการลงทุนเป็นอย่างไร